มาถึงที่บ้านมาเยี่ยมรังมาเยี่ยมครอบครัว

รวมถึงเรื่องข่าวที่มันออกไป
คุณป้าหลังบอกเลยนะบอกกังวลเหลือเกิน
คนจะคิดว่าที่หลังทำแบบนี้เป็นการสร้างกระแสหรือเปล่า
ซึ่งป้าบอกว่าไม่อยากให้สังคมคิดแบบนั้น
เพราะว่าที่ทำไม่ได้จะสร้างกระแส
ทีมข่าวของเราเนี่ยนะคะไปหาคุณป้าของหลังเลยค่ะ
ไปพูดคุยแล้วก็สอบถามความรู้สึกกัน
คุณป้าของหลังก็คือนางสมทวินสุกเกษมนะคะ
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าพอข่าวออกไปเนี่ยนะ

รวมถึงขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงด้วย
จริงแล้วไม่ได้ต้องการสร้างกระแสเพื่อให้คนมาช่วย
อันนี้ที่ป้าต้องบอกเพราะป้าก็เป็นห่วงไง
กลัวคนจะเข้าใจหลังผิด
เพราะว่าครอบครัวเองก็ยินดีที่หลังได้ไปเป็นทหาร

หลังเขาอยู่กับคุณยายมาตั้งแต่สามเดือนอะเนาะ

หลังเขาก็มีปมในใจว่าเขาขาดพ่อแม่
ดังนั้นพอจับได้ใบแดงจะต้องไปเป็นทหารอีก
ก็เลยยิ่งกังวลอีกหนึ่งคนที่รักและผูกพัน

ไม่ได้ต่อต้านเรื่องของการเกณฑ์ทหาร
และถ้าหลังต้องไปรับใช้ชาติไปเป็นทหาร

ฟังคุณป้านะคะ เราอยู่กันได้ยังไงเราก็อยู่กันได้คือ เราอยู่กันได้อะค่ะแต่เด็กอะห่วงยายเพราะเด็กเขาผูกพันกับยายมากเขารักยายเป็นความกตัญญูของเด็กอะค่ะตรงนี้ มีอะไรที่กังวลไหมครับถ้าเกิดว่าสมมติหลังไปเป็นทหารแล้วอย่างเงี้ย อืมไม่มีอะไรกังวลมีแต่ยายจะห่วงหลานห่วงห่วงห่วงเด็กว่าเด็กจะไปอยู่ยังไงไปกินยังไงเพราะว่าเด็กอะเป็นเด็กที่ว่ากินยาก
สักหน่อยแล้วก็บางทีก็แพ้อาหารบางชนิด
แล้วก็ยายเขาเป็นห่วงเรื่องสุขภาพเด็ก

ว่าเขาอยากเจอค่ะ

จะพูดว่าเขาเป็นเด็กมีปมด้อยไหม

ไม่มีใครว่าจะไม่รักหลังเลย

อาจจะทำห้างแห่งใดแห่งหนึ่งแค่นั้น

อยู่ที่นี่ค่ะ

เขาจะขายของในห้าง

คิดว่าจะอยู่แถวพระรามสองนะคะ
คืออยากให้เขามาเจอลูกเขา
ไม่ต้องกังวลว่ายายจะว่าหรือใครจะว่า
เพราะว่าลูกอยากเจอก็มาหาลูกเถอะ
จะเจอกันข้างนอกก็ได้เขาก็จะดีใจ

บอกว่าความจริงก็รู้ว่า
น่าจะอยู่แถวกรุงเทพนี่แหละไม่ได้อยู่ไหนไกล
อยู่แถวพระรามสองหรือเปล่าพ่อกับแม่ของหลังเนี่ย

หลังไปตั้งแต่สามเดือนแล้วก็ไม่มาเลย

คือจริงไม่ใช่แค่หลังรอนะ
คุณยายที่เป็นแม่ของคุณแม่
ก็รอให้ลูกกลับมาหาเหมือนกัน

คุณยายสมทรงคุณยายของหลัง
ว่าหลังเคยบ่นคิดถึงแม่ไหมคุณยาย
คุณยายก็บอกว่าอ๋อรังบน
ว่าคิดถึงแม่อยากเจอหน้าแม่
แล้วหลังก็บอกด้วยนะว่าฝันถึงแม่หลายครั้งเลย
ใจของยายเนี่ยอยากให้หลานได้สมหวัง
แล้วก็ถามเรื่องที่หลังจะไปเป็นทหาร

แล้วก็รู้สึกว่าดีใจด้วยที่หลานเนี่ยจะได้ไปรับใช้ชาตินะคะ พูดทุกวันเนี่ยเมื่อไหร่แม่จะ
มาเมื่อไหร่แม่จะมา ฝันเห็นแม่ฝันเห็นแม่ ถ้าไม่แม่ก็ไม่มาสิเขาคิดถึงมากค่ะ ไม่เคยเจอหน้าเจอกันเลย
ตั้งแต่เด็ก พอตอนแรกเลยที่รู้ว่าหลานจับได้ใบแดงเนี่ยยายรู้สึกยังไงบ้าง ก็ตื่นเต้น อืม ก็ เสียใจบ้างดีใจบ้างแล้วแต่ไม่รู้อะไร
สับสนไปหมด ที่ดีใจนี่เพราะอะไรครับ ก็เขาจะได้ดี

เขาไปเป็นทหารดีแล้วของประชาชาติ

แล้วผู้สื่อข่าวก็ได้สอบถามด้วยนะคะคุณผู้ชม
เรื่องเกี่ยวกับเงินบริจาคผ่านบัญชีว่า
ตอนนี้บริจาคมามากน้อยแค่ไหน

เอาสมุดบัญชีของคุณยายไปปรับสมุดไปอัพบุ๊ก
ปรากฏว่ามียอดเงินบริจาคเข้ามาเนี่ยค่ะ

ทีมข่าวของเราเช็คยอดตอนประมาณบ่ายโมงของวันนี้นะ

ซึ่งคุณป้าของหลังก็บอกว่าโอ้โห
พอมียอดเงินเข้ามาแบบนี้จริงไม่ได้อยากให้เป็นแบบนี้นะ
พอฟังแล้วรู้ข่าวแบบนี้แล้วก็เครียด

แต่ยังไงก็ตามขอบคุณคนที่บริจาคเงินเข้ามา
รวมถึงคุณป้าก็ย้ำด้วยนะคะว่าหลังจากนี้เนี่ย
ไม่ขอรับเงินบริจาคแล้วไม่ต้องโอนเข้ามาไม่ต้องโอนเข้ามาแล้ว
เพราะว่าไม่อยากให้เรื่องนี้มันบานปลาย

ใช่ค่ะคือคนก็สงสารแหละ
แล้วก็อยากที่จะช่วยเหลือคุณยายอยากจะช่วยเหลือหลัง
ก็ไปหาชื่อหานามสกุลแล้วก็โอนเข้าบัญชีมาอย่างนี้หรอ
อืมแล้วคุณป้าบอกว่าตอนนี้เนี่ย
ครอบครัวเองก็ยังสามารถหาเงินได้

เขาก็บอกว่าไม่ได้มีหนี้สินอะไร
ถึงแม้ว่าเงินที่หาได้มันอาจจะไม่ได้มากพอ
แต่ก็ยังเลี้ยงดูยายได้
ค่าใช้จ่ายเดือนเดือนหนึ่งก็ค่าน้ำค่าไฟ

ก็คือรวมเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยหนึ่งพันไม่รวมค่ากิน
เช่าที่เขาอยู่แต่บ้านเนี่ยสร้างเอง

แต่สำหรับคนที่เขาไม่มีสตางค์จริง
เนี่ยสี่ร้อยต่อเดือนนี่ก็ถือว่าก็เยอะ
แล้วก็กรณีนี้คุณป้าบอกด้วยนะคะ

ยังมีอีกหลายคนที่เขาเดือดร้อน

ต้องการความช่วยเหลือมากกว่านี้
ยังไงก็ตามใครที่จะโอนเงินให้

แล้วก็ส่วนใครที่บริจาคมาแล้วโอนเงินมาให้แล้ว
จะเก็บเงินตรงนี้ไว้เป็นทุนการศึกษา
ให้กับหลังได้ศึกษาต่อจนจบปริญญาตรีนะคะ

สำหรับคนที่ว่าเอาเงินเข้าบัญชีคุณยายมา

แต่ว่าไม่ต้องบริจาคแล้วนะคะ
ขอแค่ตรงนี้แค่นี้พอแล้วค่ะ
อยากให้มองว่าเป็นการความกระตันอยู่ของเด็กดีกว่าค่ะ
ไม่ได้มาขอเรียกร้องว่าอยากได้อะไรตรงนี้เลยค่ะ
ยังยังช่วยเหลือตัวเองกันได้อยู่ค่ะ
คือไม่อยากได้ว่าเหมือนเป็นการรบกวน
ไม่ไม่อยากให้บริจาคแล้วอะค่ะขอขอ

ถ้าจะถามว่าหลังมีนิสัยใจคอเหมือนใคร

ไม่ได้ว่าโอ้โหจะต้องไปวิงวอนร้องขออะไรจากใคร
ใช่ค่ะแล้วก็เป็นเด็กกระตันยูด้วยนะคะ
ซึ่งหลังจากที่มีข่าวมีคราวออกไปเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
คือก็มีทั้งนักข่าวไปที่บ้าน มีทั้งหน่วยงานหลาย ๆ หน่วยงานเนี่ยไปที่บ้านของหลัง
อย่างวันนี้เนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่จากศูนย์ช่วยเหลือสังคมกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ย
ไปที่บ้านไปเยี่ยมหลังสอบถามชีวิตความเป็นอยู่กับทั้งคุณยายทั้งคุณป้า
เพราะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ทางพมเองก็จะมีการประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ว่าครอบครัวหลังต้องการช่วยเหลือในเรื่องไหนบ้างจะได้ประสานได้ตรงจุดนะคะ
เบื้องต้นจากการเข้าไปตรวจสอบก็พบว่าป้าของหลังอีกคนนึงเนี่ยคือนางสมพิษขุนดี มีอาการป่วย
คล้ายกับคนที่เป็นโรคประสาท แต่ตอนนี้ยังไม่ได้รับการวินิจฉัยที่ชัดเจนนะคะ
แต่ก่อนเนี่ยคุณป้าเคยทำงานเป็นแม่บ้าน แล้วก็ช่วยส่งหลังเรียนหนังสือ
แต่ทีนี้พอคุณป้าป่วยก็ไม่ได้ทำงาน หลังเองก็ต้องพักการเรียนเอาไว้ในระดับปริญญาตรีชั้นปีที่สอง
แล้วก็เจ้าหน้าที่ช่วยเหลือสังคมเขาบอกว่าจะส่งข้อมูลผู้ป่วย
คือคุณป้าของหลังไปประเมินนะคะว่าเป็นผู้ป่วยผู้พิการทางจิตด้วยไหม
ถ้าเกิดว่าเข้าข่ายเข้าหลักเกณฑ์
สิ่งที่ตามมาก็คือจะได้เงินช่วยเหลือผู้พิการประเภทที่สี่

นอกจากพมแล้วคุณผู้ชมก็ยังมีเจ้าหน้าที่
กรมกิจการผู้สูงอายุมาเยี่ยมเหมือนกันนะคะ
แล้วก็พิจารณาจะช่วยเหลือเรื่องของการซ่อมแซมบ้าน
โดยเฉพาะตอนนี้เนี่ยหลังบอกว่าห้องน้ำชำรุดมาก
ก็จะมีการเสนองบ สองหมื่น บาทในเบื้องต้นก่อน
เพื่อที่จะมาปรับปรุงซ่อมแซมห้องน้ำนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งหน่วยงานก็คือบ้านพักเด็กและครอบครัว
กรุงเทพมหานครก็จะมีการจัดทำเรื่องของ
เป็นงบสงเคราะห์เด็กครอบครัวที่มีรายได้น้อยให้ หนึ่งพัน บาท
แล้วก็เงินสงเคราะห์ครอบครัวอุปถัมภ์เดือนละ สองพัน บาท
อันนี้จะให้ไปเป็นทุนการศึกษากับลูกชายของนางสมทวิน วัย สิบหก ปีเนี่ยนะคะ
จะให้ศึกษาต่อจนถึงอายุ สิบแปด ปี ตามที่คุณป้าของหลัง

รวมถึงจะให้หลังได้เรียนจนจบปริญญาตรีด้วยนะคะ อืม